ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
มันเป็นภัยใกล้ตัวภัยที่อยู่ในสังคมเราในทุกวันนี้เยอะเหลือเกิน
ค่ะ มีเหตุการณ์หลานชายอายุยี่สิบเจ็ดปี ใช้มีดเนี่ยกระหน่ำแทงย่าแท้
ลาดพร้าวซอยร้อยสิบเจ็ดนะครับอยู่ในเขตบางกะปิกรุงเทพ
แล้วแทงเข้าไปเนี่ยห้าสิบหกแผล โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห คือสอนอรัฐพร้าวเนี่ย
ได้รับแจ้งเมื่อช่วงสายนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไปตรวจสอบกับแพทย์แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ
แล้วก็กู้ภัยด้วย พบว่ามีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องพักตรงนี้นะครับ
เป็นอพาร์ทเมนต์ในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
อยู่เขตบางกะปิกรุงเทพอพาร์ทเมนต์สูงห้าชั้น
แล้วก็พบว่าในห้องห้องนึงเนี่ย
มีนางสาวพิมวรัฐโกสัยดิหลกอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
หรือว่าคุณย่าตุ๋มคุณย่าตุ๋มนี่เป็นอาจารย์พิเศษนะครับ
ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในห้อง
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น พบว่าผู้ตายก็คือคุณยะตุ๋มเนี่ย
ถูกแทงด้วยมีดตามร่างกายห้าสิบหกแผล
คือในบาดแผลทั้งหมดห้าสิบหกแผลเนี่ยนะครับ
ถ้านับเฉพาะบาดแผลชะกันที่ท้องเนี่ยนะ ท่านผู้ชมคุณเขมสอน
แผลค่ะโอ้โหมันอะไรกันนี่
ส่วนคนก่อเหตุถามว่าคือใคร หลานชายของคุณย่าตุ๋มนะฮะ
หลานชายของยะตุ๋มไม่ได้หนีไปไหนนะครับอยู่ที่พื้นข้างเตียงนั่นแหละ
ข้างศพคุณย่าชื่อนายสุภโชธชื่อเล่นชื่อมะพร้าวอายุยี่สิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไว้ได้นะครับแล้วก็นำไปสอบสวนในที่
ท้องที่เกิดเหตุนะฮะก็คือสอนอราชพร้าว
ท่านผู้ชมครับ คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
นี่คือมะพร้าวนะฮะคนก่อเหตุ แทงย่าแท้ตัวเองจนเสียชีวิต
นี่คือภาพเหตุการณ์ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา

เที่ยงคืนห้าสิบสี่นาที ค่ะ
จะเห็นมะพร้าวเนี่ยสวมเสื้อคอกลมแขนสั้นสีเทา

เดินผ่านมาที่หน้ากล้องวงจรปิด
มุ่งหน้าไปยังปากซอย
นี่นะฮะ เที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง ออกจากหอพักที่เขาอยู่กับย่าเนี่ย
แล้วไปยังปากซอยแล้วเดินวนกลับมายังหอพัก หรือว่าอพาร์ทเมนต์เนี่ยนะฮะ
เหมือนกับคนคิดหรือว่าเครียดหรืออะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
ก้มหน้าก้มตาสุดท้ายเดินกลับเข้ามาที่อพาร์ทเมนต์
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ในช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ก่อนที่ช่วงสายสายวันนี้ ชาวบ้านจะแจ้งเหตุ
ว่าคุณย่าตุ๋มย่าของนายมะพร้าวเนี่ยถูกนายมะพร้าวแทงจนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ขณะที่เจ้าหน้าที่นำร่างผู้ตายขึ้นรถกู้ภัยเพื่อส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับ
ญาติที่ทราบข่าวกันแล้วก็เดินทางมาที่เกิดเหตุนะฮะที่อพาร์ทเมนต์ตรงนี้
น้องชายแท้ของย่าตุ๋มก็มา เดินตามเจ้าหน้าที่
มายกมือไหว้ร่างของพี่สาวนะครับนี่ฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกรุ่งสกลบุญกระพือภูมิกับการสอนอราชพร้าวบอกว่า
จากการสอบปากคำมะพร้าวหลานชายของผู้ตายในเบื้องต้นเนี่ย
รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุลงมือฆ่าย่าจริง
โดยบอกว่าปกติตัวเองไม่ได้พักอยู่ที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้กับย่า
แต่ก็มักจะเดินทางไปกลับระหว่างที่พักของเขากับอพาร์ทเมนต์ของย่า
จนเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเขาได้ย้ายมาอยู่กับย่า
นายมะพร้าวเนี่ยอ้างกับตำรวจนะครับบอกว่าก่อนจะก่อเหตุแทงย่าเนี่ย
ถูกย่าต่อว่าแล้วก็บ่นจนมีปากเสียงทะเลาะกัน
ด้วยความเก็บกฎ ก็เลยออกจากห้องพัก ไปซื้อมีด
เพื่อเอามาก่อเหตุเมื่อช่วงเช้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงวงจรปิดตรงนั้นหรือเปล่า
โอ้โหตั้งใจเดินออกจากบ้านพักไปซื้อมีดอะ
แล้วดูเคร่งเครียดเหมือนตึกตองอะไรแล้วก็เดินก้มหน้าก้มตาย้อนกลับเข้าไปที่ห้อง
จนเช้าเนี่ยมาแทงย่า ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติของนายมะพร้าวนะครับ
พบว่าอยู่ระหว่างการรักษาอาการทางจิตเวทนะฮะ
แล้วมีประวัติเคยเสพยาเสพติดเคยบำบัดเรื่องของการติดยาเสพติด
มีดที่ใช้ก่อเหตุตำรวจตรวจยึดเอาไว้ได้นะครับ
เพราะว่าอยู่ในห้องที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะเป็นมีดทำครัวนะฮะ
ผู้ต้องหาบอกว่าออกไปซื้อนี่ฮะออกไปซื้อมาสามทุ่มเมื่อคืน
ก็คือคืนวันที่หกกุมภาพันธ์เมื่อคืนนี้
แล้วช่วงสักเข้าสู่วันที่เจ็ดคือเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง

กล้องวงจรปิดที่คุณชมพู่สรรพัฒน์ลงพื้นที่ไป
เห็นเขาเดินไปเดินมาอยู่หน้าอพาร์ทเมนต์

้มหน้าก้มตาวนไปวนมา

ค่ะตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในห้อง

คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ข้ออ้างของเขาก็คือคุณย่าบ่นคุณย่าต่อว่าอ่าใช่
แต่คุณย่าก็บ่นด้วยความรักเป็นย่าหลานกันแท้
เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะคะ
บันทึกเอาไว้ตอนที่คุณย่ากับหลานชายที่เป็นผู้ก่อเหตุอยู่ในห้องพักด้วยกัน

ตั้งแต่สิบหกสิงหาคมปีที่แล้ว
มันสั้นแหละค่ะแต่จะได้ยินเสียงคุณย่า
ยะตุ๋มคุยกับนายมะพร้าวหลานชายตัวเอง
จะมีลักษณะที่ว่าคุณย่าก็ติงในมะพร้าวเรื่องห้องน้ำ

คุณผู้ชมลองฟังดูดีกว่าค่ะ
แล้วใช้ห้องน้ำยังไงอะเปียกขนาดนั้นน่ะ เออ เออเออเออ

โอ้โหคือจะบอกว่าคุณย่าต่อว่าคุณย่าบ่นไม่น่าจะได้หรอกนะคะ

คือไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติเลยนะฮะ
ผมก็ถูกพ่อถูกแม่ว่าบ่อยว่าทำไมไอ้นั่นอย่างนั้นทำไมไอ้นี่อย่างนี้
บอกตรงคุณภาคภูมิคุณผู้ชมพอได้ยินเสียงคุณย่าแล้วใจหายเลยเนาะ อืม
คุณย่าอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้วก็เตือนด้วยความรักอะ
ขนาดเตือนว่าห้องน้ำทำไมเปียกขนาดนี้
สุดท้ายก็เออไปนอนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
คือนายมะพร้าวบอกมาอยู่กับย่าสองอาทิตย์

แต่อันนี้คือเจ็ดเดือนก่อนนะคะเสียงนี้

ใช่จะมาเป็นข้ออ้างว่าต้องไปโอ้โหแทงย่าตายขนาดนี้มันไม่น่าจะใช่

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
หอพักอยู่ห่างจากปากซอยประมาณห้าร้อยเมตร
ญาติของผู้เสียชีวิตมาที่เกิดเหตุด้วยอาการที่โศกเศร้าอะค่ะ
น้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า

สาเหตุก็คือนายมะพร้าวก็คงป่วยทางจิตนี่แหละ

มะพร้าวเคยถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกาย
ใช้หินทุบหัวจนบาดเจ็บสาหัส

เข้ารักษาอาการป่วยทางจิตเวทมาโดยตลอดกินยาต่อเนื่อง

นี่ไงคะหลังไม่ยอมกินยา
แล้วไม่รู้ว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยหรือเปล่า
ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ
มะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นคนเงียบ
ชอบนั่งเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือ

เคยทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่กับพ่อที่ชนบุรียัง ทำงานได้นะก่อนหน้านี้ อืม
แต่พอคุณพ่อเสียชีวิตไปก็ไม่ได้ทำงาน
ก็กลับมาอยู่กับคุณย่าที่กรุงเทพ
เมื่อคืนนี้ ได้คุยกับคุณย่านะคะได้คุยกับผู้เสียชีวิตนะคะ

บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมารับไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะ
ไม่ทันได้มารับดูสิคะมาเกิดเหตุสลดนี้ซะก่อน
เขารักษาตัวอยู่นะ รักษาตัวอยู่ จิตเวช ใช่ ล่าสุดนี้น่าจะโรงพยาบาลที่ราชบุรี ครับ จากเรื่องอะไร จิตเวช
ใช่ก็ตั้งใจว่าพรุ่งนี้เดินทางลำพูนใช่ไหมครับ
ไปทำบุญจะเอาเขาไปด้วยนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงกับครอบ
นี่คือน้องชายของย่าตุ๋มนะคะน้องชายของผู้เสียชีวิต
คือย่าตุ๋มเองแกมีลูกสองคนค่ะคือในดิวและนางดาว
มะพร้าวที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายของในดิว
แต่ในดิวเสียชีวิตไปแล้วมะพร้าวก็เลยมาอยู่กับย่า
แล้วย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
น้องเขยของยะตุ๋มบอกช็อกเลยค่ะ
ที่ผ่านมาก็เคยคิดอยู่ในใจแต่ไม่กล้าพูดออกมา
ว่าโอ้โหไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งย่าตุ๋มจะโดนทำร้ายโดนอะไรหรือเปล่า
เพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามะพร้าวป่วยทางจิต
แต่ตลอดสามปี ที่มะพร้าว กับยะตุ๋มอยู่ด้วยกันในห้องพัก
มันไม่มีไงสามปีที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้มีเหตุกระทบกระทั่งอะไรกันก็เลยไม่ได้คิดว่าอะมะพร้าวมันจะมาทำอะไรย่าเนอะ
เขาก็รักกันเนอะย่าก็รักหลานเนอะแต่สุดท้ายดูสิคะ
หน่ำแทงห้าสิบกว่าแผลจนย่าตุ๋มเสียชีวิต
ก็คิดนะเพราะผมดูข่าวพวกนี้บ่อยข่าวมาตุฆาตเนี่ย นะพวกติดยาทั้งหลายเนี่ยมันทำ
ได้นะแต่ว่าก็คิดว่าเขารักมันมากเลยอะมันไม่น่าจะทำกับย่าได้
ขนาดอย่างเงี้ยมันคิดเลย นะอันนี้นี้ก็ ลึกๆมันคิดว่าจะทำ แต่ไม่คิดว่าจะทำ อะไรที่ทำให้คิดว่าวันหนึ่งมันต้องทำ เพราะยาไง ไอ้ตัวยาเสพติดนี่แหละ ยาหมายถึงว่า
คิดว่าคงคงจะไปติดยาอีกนั่นแหละ
รับการบำบัดมา จากราชบุรีหรือไงนี่แหละ

แล้วคงจะถ้าเดาก็คงจะแบบมีบ่นมีอะไรมันคง
พวกจิตประสาทพวกนี้มันคงจะมีอารมณ์นะ
คิดว่าเราก็ไม่รู้
แต่เวลาที่ผม มามันแปดโมงกว่า
เขาก็โทรมาแล้วมันก็ออกมาเลยถามไงว่า

โอ้โห คือนี่ฮะคุณลุงบอกดูข่าวบ่อย
ไม่คิดว่าสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นจนได้
แล้วย่าตุ๋มคือรักมะพร้าวมากรักหลานคนนี้

นี่เพิ่งมาอยู่กับย่าแบบจริงจังเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยสองอาทิตย์

สำหรับสังคมไทยนะครับค่ะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวัน
คุณอัธชัยนะฮะบอกว่าเช้าวันนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะช่วงเช้า
เขากำลังขี่จักรยานยนต์จะออกไปทำงาน
แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องแล้วมีเสียงร้องแบบเป็นเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายอยู่ครั้งหนึ่ง
คล้ายกับเจ็บปวดเหมือนถูกทำร้ายแล้วเสียงเงียบไป
คือพอได้ยินเสียงเนี่ยคือรู้แหละว่าเสียงคนถูกทำร้าย
แต่คิดว่าสงสัยเขาอาจจะเป็นลักษณะเหมือนเสียงสามีภรรยาห้องไหนทะเลาะกันหรือเปล่า
ก็ออกไปทำงานตามปกติ
คุณอัธชัยบอกว่าพอรู้ข่าวยอมรับว่าช็อกแล้วก็เสียใจมาก
ที่กลายเป็นว่ายะตุ๋มเนี่ยถูกหลานชายแทงจนเสียชีวิตในห้อง
ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ตอนที่
เสียงแกร้องครั้งสุดท้ายที่เสียงแบบเสียงกรี๊ดอะพี่ผมแล้วก็พี่สองคนเนี่ยเขาหันไปฝั่งนู้นพอดีเลย หันไปพร้อมกันจุดเดียวกันหันไปเสร็จปั๊บก็ชะงักกันมองกันอยู่ แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรมาผมก็คิดว่าเออฝั่งนู้นเขาทะเลาะกันเพราะปกติเส้นเนี่ยเขาผมเมียเขาทะเลาะกันอยู่แล้วไงก็ไม่ได้เอะใจอะไร แล้วผมก็รอสักพักผมก็สตาร์ทอุ่นเครื่องสักพักใช่ไหมผมก็เออผมก็รอฟังอยู่นะ
แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรผมก็เออขับรถออกไปก่อน
เสียงทรมานแบบเสียงแบบอยากให้ช่วยเสียงอยากให้ช่วยแบบเสียงสุดท้ายอะพี่
เสียงกรี๊ดอะพี่กรี๊ดเหมือน กรี๊ดอย่างเดียวพี่
กรี๊ดแบบแบบเจ็บปวดอะพี่แบบคือเสียงเขาแบบเสียงครั้งสุดท้ายเลยอะ
ไม่ได้สังเกตไม่ได้วิ่งไปดูอะพี่ผมปกติว่าเส้นนี้เขาทะเลาะกันอยู่แล้วไง
รู้สึกเสียใจพี่ปกติเจอแกเช้าเย็นเนอะ
แกอัธยาศัยซอยนี้ทุกคนทุกคนดีกับแกหมดนะ โอ้โห คือไม่อยากจะคิดถึงภาพในช่วงเวลานั้นเลยนะ ว่าคุณย่าตุ๋มจะ เจ็บปวดขนาดไหนนะครับ ท่านผู้ชมครับคุณชมพู่สรันพัฒน์ ค่ะ
ได้คุยกับผู้ที่ดูแลหอพักแห่งนี้นะครับอพาร์ทเมนต์แห่งนี้นะครับ
แล้วก็เจ้าของอพาร์ทเมนต์แห่งนี้ด้วยบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการร้องเรียน
ว่าย่าตุ๋มกับหลานชายจะมีปัญหาทะเลาะหรือว่าลงไม้ลงมืออะไรกันนะครับ
ไม่เคยมีปากเสียงอะไรกันด้วยนะฮะ
พอทราบข่าวนี้ก็ตกใจกันมากไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ในส่วนของเจ้าของหอเองบอกว่าตอนนี้ก็เครียดอยู่เหมือนกัน ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเปิดมาได้แค่ไม่กี่ปีก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ความจริงยะตุ๋มเนี่ยอยู่มาหลายปีแล้ว หลานชายก็ไปไปมาอยู่ที่นี่นี่แหละ
แล้วเดินผ่านหน้าบ้านบ่อยด้วยทุกอย่างก็ดูปกติดี
ไม่มีพฤติกรรมจะบ่งบอกว่าเป็นคนที่จะใช้ความรุนแรง
แต่เคยได้ยินข่าวว่านายมะพร้าวคนก่อเหตุเคยไปบำบัดรักษาเรื่องยาเสพติด
เป็นของเขาปกติ แต่ส่วนตัวหลานคนนี้ผม
ผมเห็นตำรวจมาผมก็เลยสงสัยไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นอาจารย์กับที่เสียชีวิต

คุยกันประจำเจอหน้าก็ทักทายกันประจำทุกวัน
อยู่ก็ มีข่าวแบบนี้ขึ้นมา
คนในระแวกที่เกิดเหตุจะเรียกคุณย่าตุ๋มว่าอาจารย์นะฮะ ค่ะ
คือยาตุ๋มอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วแต่ว่ายังเป็นอาจารย์พิเศษสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยนะครับ
ยังดูแข็งแรงเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะครับพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารตามสั่งในพื้นที่
บอกว่าย่าตุ๋มเนี่ยรักหลานชายคนนี้มาก
มาสั่งอาหารประจำคือมาสั่งข้าวให้หลานกินทุกวัน
เพราะว่าย่าต้องออกไปทำงานสอนหนังสือ
หรือว่าไปเป็นวิทยากรให้ความรู้กับหน่วยงานต่าง
ก็ทราบอยู่เหมือนกันว่าตัวของคนก่อเหตุ
มีปัญหาเรื่องความเครียดต้องกินยารักษาอาการทางจิตใจ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเสพยาเสพติดที่เคยบำบัดในอดีตด้วย ค่ะ

หลังจากรักษาหายก็กลับมารับโทษตามกฎหมายนะฮะ ค่ะซึ่งตอนนี้ศพของยะตุ๋มเนี่ยไปชนะสูตรนะคะแล้วก็จะให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาในมะพร้าวก็ถูกควบคุมตัวสอบปากคำที่สน.ลาดพร้าว ครับ